คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าให้กับพี่วรวุฒิกันหน่อย
แล้วก็แบนแบบแบนแต๊ะ

แต่พี่เขาโอ้โหมีสติดี

ตัวแบบอย่างนี้เอ็นไปข้างอย่างนี้
จนเขารอดแล้วก็เจ็บน้อยมาก

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะครับ
แล้วก็คนก็ดูทะเบียนรถของคุณพี่เขา

งวดงวดนั้นถูกใช่เนี่ย

จำได้จนเวลาผ่านมาอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำ
แต่พี่วรวุฒิบอกว่าผมไม่ลืมครับ

นอกจากเจ็บแล้วรถนี่พังไปทั้งคัน
ถูกเขาก็เลยเรียกค่าเสียหายไปค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายไปแล้ว
ยังไม่จบสักทียังเจรจาตกลงกันไม่ได้ไง
พี่วรวุฒิเขาก็เลยคุยกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่าเนี่ย

นายวรวุฒิอยู่ญาติมากค่ะอายุสี่สิบเอ็ดนะคะ
เป็นหัวหน้าโฟร์แมนประจำการบินไทยสุวรรณภูมิ
เขาก็บาดเจ็บแต่เจ็บไม่หนักมากแต่รถเนี่ยเละเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนวัดพลมานี
ถนนประชาพัฒนาที่ลากระบังกรุงเทพ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม

พี่วรวุฒิก็พยายามจะเจรจากับคู่กรณี
แต่เขาบอกว่าเหมือนกับคู่กรณี
พยายามยื้อออกไปประวิงเวลาออกไป
ไม่ยอมจบสักทีเวลาแบบตกลงค่าเสียหายอะครับ
ทางนายวรวุฒิบอกว่าเรียกข้อเสนอไปสามข้อ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าข้อเสนอมีอะไรบ้างนะคะ

เป็นค่าเสียหายรถฟอร์จูเนอร์หนึ่งล้านสี่แสนบาท
นี่ก็คิดตามราคาจริงอะนะ

แต่ว่าทางคู่กรณีบอกว่า
จากประกงประกันอะไรแล้วเนี่ยที่เขายอมจ่ายค่าเสียหายให้เนี่ย
จ่ายแค่หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
เหมือนกับว่าเขาจ่ายในส่วนต่างที่เหลือจากเงินชดเชย
ซึ่งเทียบกับราคารถมือ๒
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังเขามีคำอธิบาย
คือท่านที่ดูตรงนี้อาจจะบอกทำไมคุณวรวุฒิเรียกเยอะ
เดี๋ยวเขาจะอธิบายรายละเอียดว่าทำไมเขาต้องเรียกแบบนี้

ว่าทางพี่วรวุฒิเรียกค่าเสียหายอะไรไปบ้าง
คู่กรณีตอบว่ายังไงบ้างเรื่องแรกผ่านไปแล้ว

เรื่องที่สองก็คือค่าสูญเสียรายได้จากอุบัติเหตุ
เรียกไป หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท
แยกออกเป็นค่าโอทีระหว่างเจ็บป่วย

ค่าเสียโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง
แต่ทางคู่กรณีบอกว่าเดี๋ยวขอพิจารณาก่อน

ก็เป็นลักษณะของค่าเจ็บป่วยเสียขวัญเนี่ยค่ะ

เพราะว่ามือด้านซ้ายยกและใช้งานไม่ได้

มือด้านซ้ายก็แบบยกไม่ได้
เสียเวลาครอบครัวต้องเดินทางไปพักรักษาตัว
ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ต้องให้คนอื่นช่วยเหลือ
ฆ่าทุกข์ทรมานช่วงเกิดอุบัติเหตุติดอยู่ในรถ
ค่ารักษาพยาบาลอนาคตและรักษาต่อเนื่อง
ค่ารักษาพยาบาลระหว่างวันที่
คือวันเกิดเหตุจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วก็ หนึ่งถึงสิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้

คู่กรณีบอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณา

เดี๋ยวหลายคนตกใจว่าทำไมเรียกเยอะจัง

นายวรวุฒิบอกว่าข้อแรกเรื่องของรถนะคะ
ชี้แจงแบบนี้ค่ะคือรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
คันนี้ดาวน์มาห้าแสนบาท
ผ่อนมาแล้ว สี่สิบเจ็ด งวด
ก็ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาท
รวมจ่ายไปแล้วล้านกว่าบาท
เหลือผ่อนอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง
ก็เลยเรียกค่าเสียหายเรื่องรถไป
บาทเพื่อจะได้ซื้อรถคันใหม่
เพราะว่าเขาทำประกันอุบัติเหตุ
รถเอาไว้วงเงิน เจ็ดแสนสามหมื่น บาท
เหลือ ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ถ้าได้เงินจากคู่กรณี ห้าแสนบาท

ก็จะได้รถคันใหม่

ฝ่ายคู่กรณีเขาทำประกันรถพ่วง
เฉพาะช่วงหัวนะคะ
กับบริษัทวิริยประกันภัย
แต่ทางคู่กรณีบอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้

ซึ่งเป็นเงินส่วนต่าง
ที่บริษัทประกันภัยประกันเนี่ยเขาจ่ายให้กับไฟแนนซ์
แต่จะขอจ่ายเนี่ยแค่นี้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทพอ
คู่กรณีชี้แจงแบบนี้ลองฟังพี่วรวุฒิดูค่ะ

เพราะผมมีประกันจะคืนผมอยู่แล้วห้าแสนห้าใช่ไหมครับ

ผมก็จะมีเงินประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเอาไปดาวน์รถ
นสามเนี่ยมันเป็นประกันของผมที่ผมทำว่าอยู่แล้ว
กับขุมภัยเนี่ยยังไงประกันก็ต้องจ่ายผมอยู่แล้ว
มันส่วนของผมเนี่ย ผมทำประกัน ดูแลรถผม
ถ้าเกิดผมอะไรปุ๊บมันก็ต้องต้องใช้ใช่ไหม
มันสิทธิ์ของผมที่ผมจะได้อยู่แล้วใช่ไหมพี่เจ็ดแสนสาม
แต่เนี่ยทำรถผมเสียหายเนี่ยกลับจะมาประกันผมเนี่ย
จ่ายพี่อีกจริงไหมจ่ายเจ็ดแสนสามแล้วก็จะไป
แล้วประกันตัวเองแค่หกแสนแล้วมาจ่ายส่วนต่างอีก
นสามให้เท่ากับเจ็ดแสนสามเนี่ยผมรับไม่ได้
เพราะผมดาวน์รถไปห้าแสนแล้วแล้วผมส่งมาอีกเท่าไหร่
แสนเท่ากับตอนนี้ผมจ่ายไปแล้วหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอนนี้นะถ้าผมผมใช้รถผมมาสี่ปีอะ
ผมจะส่งอีกประมาณเนี่ยสิบสองเดือนผมหมดแล้วเนี่ยอีกแสนหกเนี่ย
ผมก็สบายแล้วรถผมป้ายแดงออกมาใหม่อะ
ผมขับคนเดียวด้วยไม่มีใครใช้รถกับผมด้วย

ผมดาวน์ห้าแสนห้าแสนห้าใช่ไหมครับ
รถตัวนี้มันประมาณล้านสองล้านสามอะครับ
ผมต้องผ่อนอีกประมาณเท่าไหร่แปดแสนนะ

เนี่ยทางนายวรวุฒิเขาทำประกันไว้กับบริษัทคุ้มภัย
ทางรถพ่วงทำประกันไว้กับบริษัทวิริยประกันภัย

ทางคุ้มภัยก็จะจ่ายคืนให้ทางพี่วรวุฒิเนี่ย เจ็ดแสนสามหมื่น บาท
ทางคู่กรณีเขาเลยว่าเดี๋ยวเขาจ่ายส่วนต่างที่เหลือให้อีกแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทพอ
หักลบกลบหนี้แล้วเนี่ยเอาเป็นว่า คุณวรวุฒิต้องการจากคู่กรณีห้าแสนบาท
เขาจะได้ไปซื้อรถใหม่ได้ป้ายแดงเพราะว่าเขาผ่อนป้ายแดงมาเนี่ย
ใช่ก็เขาได้มาเจ็ดแสนสามจากประกันแล้วก็ขอเพิ่มอีกห้าแสนได้ไหม
ก็จะได้เงินซื้อรถป้ายแดงรถใหม่แต่คู่กรณีบอกว่าให้เพิ่มอีกแค่แสนสามพอ
ไปบวกกับเจ็ดแสนสามมันก็แปดแสนกว่าบาทมันก็ซื้อได้แค่มือสอง
หรือไม่ถ้าจะไปดาวน์รถใหม่เขาก็ต้องผ่อนอีกตั้งเยอะ
ใช่ผ่อนอีกหลายแสนเลย เพราะคุณวรวุฒิบอกเขาเหลืออีกแค่แสนกว่าบาทเขาจะหมดแล้ว
ก็เป็นว่าเรื่องรถตกลงกันยังไม่ได้นะครับอีกสองข้อนะฮะ
สองข้อเนี่ยข้อสองกับข้อสามตอนนี้ยังไม่ได้เจรจากันนะครับกำลังรออยู่
เจรจาสามครั้งที่ผ่านมาคุยกันแต่เรื่องรถใหม่นะฮะ
ที่จะต้องไปชดเชยว่าจะใครจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง
อีกสองข้อเนี่ยนะ คุณวรวุฒิก็ชี้แจงทั้งน้ำตา
บอกว่าที่เรียกร้องเงินออกมาเนี่ยก็เพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยมาเจรจาต่อรอง
เพราะว่าถ้าท่านดูท่านอาจจะบอกโอ้โห ค่าสูญเสียรายได้นี่
ตั้งล้านสามกว่าค่าเจ็บป่วยเสียขวัญเรียกตั้งสองล้าน
คุณวรวุฒิบอกว่าเป็นการเรียกเพื่อให้อีกฝ่ายมาเจรจาต่อรอง
ประกอบกับอยากเห็นน้ำใจจากคู่กรณี แต่พอเรียกไปอีกฝ่ายเงียบไม่มาชี้แจง
ก็กำลังรออยู่นะครับที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการติดต่อจากคู่กรณีเลย
ก็เลยจำเป็นต้องออกมาร้องทางไทยรัฐทีวีเราเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็รับได้แล้วครับจริงผมบอกอย่างเงี้ยผมผมทำงานการบินไทยผมมีอนาคตผมจะทำได้อีกเยอะกว่านี้อีก

ผมไม่ต้องการแบบได้เงินมาแล้วสร้างนี้สร้างตัวได้เลย

ผมก็อยากให้รู้ว่าถ้าเกิดเขามาโดนเนี่ยสองชั่วโมงสี่ห้านาทีผมเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
ผมถามจริงเขาจะเป็นยังไง ผมอยู่ตรงนั้นผมทรมานขนาดไหนคิดดูอะ
หายใจก็แทบไม่ออกอะเพราะผมก็ว่าผมก็อยากจะรอดใช่ไหมผมก็อดทนนะ
หน้าแม่หน้าพ่อหน้าลูกผมเพื่อนผมเนี่ยผมก็อดทนอะ
ผมอดทนออกมาได้เนี่ยผมเออแค่แค่คู่นี้เอ่ยว่าเฮ้ย

ผมถือว่าผมแบบสุดแล้วอะ
ให้พ่อแม่แล้วก็ พ่อแม่แฟน แม่แฟนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ผมเงินเดือนแค่ประมาณสองหมื่นสามอะพี่อ่าถามว่าถ้าไม่มีวัวผม
คุณวรวุฒิเขาก็บอกว่าที่เรียกตัวเลขสูงเนี่ยเพื่อให้มาต่อรอง
เพราะว่าลำพังเขาเงินเดือนเขาก็สองหมื่นกว่า
เขาก็อยู่ด้วยรายได้พิเศษทั้งนั้นระหว่างนี้ก็เจ็บป่วย

แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจรจากันเลยนะครับ
ยังไม่ได้คุยกันเลยเรื่องของการชดเชยรายได้ที่ศูนย์

ขณะที่ในฝั่งของคู่กรณีนะครับ
ก็มีทนายความของฝั่งรถตู้รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ระบุว่าได้รับข้อเรียกร้องของผู้เสียหายมาพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ต้องขอเวลาในการดูรายละเอียดข้อเรียกร้องต่างอย่างรอบครอบก่อนนะครับ

อย่างเช่นการขาดโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งงาน
หรือการขาดความเป็นส่วนตัว
เรื่องกรณีมีสื่อมวลชนมาขอสัมภาษณ์
อะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องมาชี้แจงกันว่า
แบบไหนคืออะไรยังไง
แล้วทำให้เสียโอกาสเสียหายยังไง

โดยผู้เสียหายได้คิดค่าใช้จ่ายมานะ

คิดมาเดือนนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วคูณสิบสอง

ผู้บาดเจ็บนายวรวุฒิอยู่โรงพยาบาลเพียงแค่ยี่สิบวันเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้กำลังรอผลเอ็กซเรย์จากทางแพทย์อย่างเป็นทางการด้วย
จะได้ดูว่าจะต้องพักฟื้นอีกมากน้อยขนาดไหนเจ็บหนักยังไง
พร้อมกับยืนยันว่าทางฝั่งของเจ้าของรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
มีความรับผิดชอบที่จะชดใช้ทุกอย่างอย่างแน่นอน
คอยถามไทยมาทางทนายความอยู่ตลอดว่าต้องไปช่วยเหลืออะไรยังไงเขาบ้าง
แต่การชดใช้ค่าเสียหายตามข้อเรียกร้อง
จะชดใช้ได้เท่าไหร่ยังไงมันต้องดูในรายละเอียดและต้องพิจารณากันก่อน

ทีนี้ก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลให้นะคะ
ว่าในกรณีที่ผู้ขับขี่ ไม่สามารถเจรจากับบริษัทประกันภัยได้
ผู้ขับขี่สามารถยื่นร้องเรียนที่คอปภ.
ซึ่งจะมีฝ่ายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ช่วยไกล่เกลี่ยให้นะคะ
ก็สามารถร้องเรียนไปที่อนุญาโตตุลาการเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้ค่ะ

ก็ใช้เวลาพิจารณา สามถึงหก เดือนในส่วนของอนุญาโตตุลาการนะคะ
แต่ถ้าเกิดเป็นการฟ้องศาลเนี่ยโอ้โหกระบวนการก็น่าจะนานสองปีขึ้นไปอะค่ะ
ถ้าอีกฝ่ายไม่ยอมสู้กันไปกว่าจะถึงสารดีกา
คาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลา หก ปีนะอย่างน้อยเนี่ย
นี่คือทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลให้นะ

ก็หนึ่งก็ไปร้องเรียนคอปภหรือไปอนุญาโตตุลาการก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ครับ
ส่วนเงินชดเชยที่เรียกร้องมาถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริง
บริษัทประกันก็ต้องจ่ายให้เต็มตามจำนวนละค่ะนะคะ

เงินชดเชยค่าสูญเสียรายได้พวกนี้ก็ต้องว่ากันไปนะ
แต่เรื่องรถเนี่ยอันนี้ต้องคุยกับเขาให้เคลียร์

เพราะเขาไม่มีรถใช้ใช่ไหม